ว่าเป็นไอเดียเจ๋งคือเอาผักมาร่วมในไอเดียในการสร้างความประทับใจให้กับคุณครูที่เขาเกษียณแล้วครับ

ผักใบเขียวถ้าไม่ชอบกินก็มาให้คุณครูในวันเกษียณเสียสิ

มีเดินรอดรอดกระบี่กระบองด้วยอะ

กะบี่อย่างเดียวไม่ต้องมีกระบอง
มันเป็นของเด็กวัยรุ่นเยาวชนไง
งานนี้ครับบรรยากาศงานมุฒิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่โรงเรียนวัดหัวสำโรงจังหวัดฉะเชิงเซาฮะ
คณะครูนักเรียนลูกศิษย์ปัจจุบันและสิทธิ์เก่านะ
มาร่วมงานนี้ด้วยเห็นไหมลอดซุ้มกระบี่นะ
น้องนักเรียนเขาก็ทำมาเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้ซุ้มนั้นน่ะไม่ได้มีแต่
กระบี่อย่างเดียวเป็นซุ้มไม้เรียวก็มี
โอ้อันนี้คือลอดซุ้มไม้เรียวค่ะ
บอกว่าได้ดีเพราะไม้เรียวส่วนนี้มอบดอกกุหลาบแทนใจให้กับคุณครูที่เขาเกษียณแล้ว

มีช็อตเด็ดมีช็อตเด็ดที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานทั้งหอประชุมเลย

ช็อตที่เด็ดยอดกะเพรา

อีกใบหนึ่งบอกว่าเสียงดังใหญ่โตเลย

คุณผู้ชมดูนะนี่ใบกะเพราพวกนี้เนี่ยเอามามอบให้ครูครูเขาดีใจ

ต้องสู้ต่อไปชีวิตใบกะเพราพวกนี้คุณครูเขาเอาไปตอบยอด
ในการไปทำเอาหงอาหารต่อได้แล้วมาจัดเป็นช่ออย่างนี้

คุณครูชื่อว่าครูมาดามพุทธรัฐ
ผู้ที่ได้รับมอบช่อผักสดนั่นแหละ
ก็เล่าว่าคุณครูเนี่ยนะครับเนี่ยปกติก็ไปอุดหนุนผักสด

ที่คุณแม่ของครูเนี่ยปลูกมาขายเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นการนำมามอบเป็นสื่อรักแทนใจ
อกจากนี้ครูเขาก็เด็ดใบกะเพรา
แล้วก็ใบโหระพาชิมสดให้นักเรียนดู
เพื่อให้รู้ว่าครูนั้นเด็ด

ลองเปลี่ยนเป็นแบบว่าช่อพลิกก็น่าจะสวยดีเหมือนกันนะ

พอเถอะคุณชนะอย่าพยายามอีกต่อไป
อะไรอีกมีอะไรจะพูดทิ้งท้ายข่าวนี้ไหมคะ
ผมขอให้คุณครูเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ